คุณผู้ชมไปขอโชคขอลาบกันดีกว่าค่ะ
ไปกันที่วัดพรามณีหรือว่ารู้จักกันว่าวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
ก็บรรดาเซียนตัวเลขเขาก็ไปกันที่นี่
เขาบอกว่าไปกันทุกงวดไม่ใช่ ไปกันบ่อย

บ่อยค่ะก็ไปเสี่ยงเซียมซีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ไปเจอคนที่เขาไปขอโชคขอลาบหลายคนนะ
ทีมข่าวของเราก็เข้าไปพูดคุยนะคะ

มาขอโชคขอลาบแล้วก็ได้โชคได้ลาบจริง
บางคนบอกได้ว่าได้เงินหลักแสน

เรามีสองคนนะคะที่ทีมข่าวเราไปคุยด้วยนะคะ

ก็อธิษฐานในใจก็ขอหลวงพ่อโดนจิตโด

ลงไม้ขอเลขสองตัวหรือสามตัวก็ได้ขอให้หล่นลงมาก็เอารวมกันไปซื้อ ก็เคยถูกตรงๆอะ แล้ววันนี้ เห็นสั่นติ้วอยู่สองสามครั้ง วันนี้เราได้เลขอะไร ได้เลข เลขเลขครั้งแรกก็หนึ่งสามกับเก้า ค่ะ เลขอะไร ถ้าโยนสองครั้งเขาก็มันก็คว่ำหงายหมดก็มีโชคอันที่สาม
ความหมายก็คือมีโชคนะคะได้เลขเก้าค่ะ เลขเก้าแล้วอีกเลขหนึ่งนะครับ ไม่หาเอา เลขเก้าก็ถือว่าเลขดีแล้วนะคะ เราเราในตอนนี้เรามีได้เลขเก้าแล้ว อีกเลขหนึ่งที่เราในความรู้ที่ผสมอะเลขอะไร ค่ะ ปลาเก้าจะเก้าศูนย์ก็ได้ค่ะ นั่นนั่นตรงกันสองคน นี่เลขอะไรเลขเซมซีเขาใช่ไหม นี่วัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรห้านะ เลขเซมซีค่ะเขาเสี่ยงเซมซีกัน
ที่นครนายกนะฮะวัดแห่งเนี้ยคนเท่าคนแก่บอกว่า
ตั้งแต่เห็นมาเกิดมาก็เห็นพระพุทธรูปหลวงพ่อปากแดงในวิหารเนี่ย
พระโอดเนี่ยหรือว่าปากของท่านก็เป็นสีแดงมาแล้ว
ก็เลยสืบสาวเราเรื่องไม่ได้ว่าแดงเพราะอะไร อืมก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่คนก็ไปกราบไห้เคารพบูชาแล้วก็เนี่ยค่ะ ครับ
ก็ได้เลขกันมาด้วยเสี่ยงเซียมซีเพราะว่าคนนิยมไปเสี่ยงเซียมซี อ่า
ดีครับ ต่อไปครับไปที่ชัยนาฏหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ที่ชัยนาธนะครับที่วัดกรุณาหรือว่าวัดดอนเสือ
ตะบนบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธนะครับอ่า
พระครูพิสิทธิ์ชัยคุณโกวิโทนาโคภิกุหรือว่าหลวงปู่นาค
อายุท่านเก้าสิบสี่ปีนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดท่านละสังขารนะฮะ
เป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดนะครับละสังขารไปเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็ทำให้มีประชาชนนะฮะมีลูกศิษย์มีญาติโยมเดินทางมากราบไหว้
สรีระสังขารของท่านเป็นจำนวนมากเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะพร้อมกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่
ก็มากันเต็มวัดเลยฮะแล้วก็เกลี้ยงเลยฮะคุณเขียนมาสอน
เลขอะไรไม่ต้องสืบ เก้าสี่ อ๋อเก้าสิบสี่อายุท่าน อ๋อ
อายุเขาไม่เรียกเป็นเก้าสิบสี่นี่เขาต้องเก้าสิบสี่นะฮะนี่พ่อค้าแม่ค้านี่ถึงขั้นบอกว่า
ลูกค้านี่โทรมาจองนะ เกลี้ยงแผงนะ